ทุกผู้ชมครับในพื้นที่ดอนเมืองเนี่ยเขาป่วนกันเลยนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดปังตอไปไล่ฟันไล่ทุบกระจกรถของชาวบ้านคืนเดียวสิบคัน
ค่ะ นี่ฮะ แล้วชาวบ้านบอกว่าแม่คือมันไม่ได้ก่อเหตุแค่ครั้งเดียวคืนเดียวนะ อืม
ก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุมาแล้วนี่ไปจับได้แล้วนะครับผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาทำไปเพื่อระบายความเครียด
ค่ะ ทะเลาะกับพี่ชาย แต่ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่นพี่ชาย ก็เลยมาทุบรถชาวบ้านเนี่ยฮะ โห
เอามีดมาไฟไล่ฟันรถชาวบ้าน ดูสิฮะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่คือในหมู่บ้านบุรพาสิบแปด ในซอยวัดเวรุวนารามสิบเก้า
แขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพนะครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อนายยุทธนะฮะ
อายุยี่สิบห้าปี นี่มีดปังตอก็มีขวดเบียร์ก็มีนะ
ทั้งฟันทั้งเฟี่ยงทั้ง คว่างทั้งแบบโอ้ทุกอย่างอะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนเนี่ยพังเสียหายไปสิบคัน
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับ
สอนอดอนเมืองวันนี้ไปจับกลุ่มได้เลยนะฮะเพราะว่าแค่เห็นภาพก็รู้แล้วว่าใคร
นี่นายุทธ์นะครับ อยู่ที่เพิงพักไม่มีเลขที่ท้ายซอยวัดเวรุวนาราม สิบห้าทับหนึ่ง
ไปก่อเหตุที่ซอยสิบเก้า เจ้าตัวเนี่ยสารภาพนะฮะ
บอกว่าก่อเหตุจริง แล้วไม่ได้ใช้แค่ปังตอกับขวดเบียร์นะครับ
มีขาร่มก็มีก้อนหินก็มีเขาบอกว่าอะไรที่พอจะหยิบฉวยได้ในตอนนั้นเนี่ย
เขาใช้หมดทำไปเพราะเครียดตกงานไม่มีงานทำ
แล้วทะเลาะกับพี่ชายแต่ทำอะไรพี่ไม่ได้
อารมณ์ค้างต้องการระบายอารมณ์นี่ฮะ
ถามว่าเสพยาหรือเปล่าเขาบอกเขาเคยเสพ
แต่วันที่ก่อเหตุเนี่ยผมไม่ได้เสพไม่ได้เมาด้วย
ไม่มีเจตนาจะไปทุบเพื่อเอาทรัพย์สินด้วยทำเพื่อระบายอารมณ์เพียวเลย
วันที่ทุบกินเหล้าปะกินเหล้าไหม ไม่ได้กิน เสพยาเสพอะไรไปป่ะแล้วทำไมไปก่อเหตุอะ ไม่ได้กินครับ ไม่ค่อยกินเหล้า เสพยาก็มีเล่นบ้างแต่ผมสักพักหยุดหยุด แล้ว
ทำไมถึงก่อเหตุอะ ผมทะเลาะกับพี่ชายผมแล้วลงไปค้างผมเลยมา ลงค้าง แล้วเอาทรัพย์สิน

บอกจำไม่ได้ว่าทุบกี่คันนะฮะ
แต่รถชาวบ้านเสียหายเนี่ยสิบกว่าคันนะครับอย่างหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ย
คุณสมชายนะครับบอกว่ากระจกหลังรถนี่แตกนะ
นี่ฮะ แล้วที่เกิดเหตุเนี่ยจอดรถเป็นประจำ
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังแบบดังตุ๊บ
ตุ๊บเนี่ยฮะ ออกมาดูเห็นคนก่อเหตุวิ่งหนีไปแล้ว
ไล่ทุบรถมาตั้งแต่ซอยสิบถึงซอยสี่รวมสิบคัน
มีแท็กซี่สี่คันกระบะสองคันรถเก๋งอีกสี่คันค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุเคยทุบกระจกร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ทุบรถในซอยอีกในซอยสองอีกครั้งหนึ่ง
คือทุบมาทั่วแถวเนี้ยนะครับ เจ้าของรถแท็กซี่ที่ถูกทุบ
นี่ชื่อคุณราตรีนะบอกว่ารถแท็กซี่ของเขานี่มีสามคันถูกทุบสามคัน
ลักษณะถูกฟันตรงประตูด้วยกระจกแตกด้วย
ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเฉพาะแท็กซี่สามคันของคุณราตรีเนี่ยนะ
เจ็ดพันห้า นี่นะฮะนี่ไม่รู้ว่าในยุทธนี่จะหายเครียดหรือยัง

มีหนี้ค่ะมีหนี้ ค่ะ อ๋อเป็นรอยมีด
แล้วก็กระจกแตกหมดเลย นี่ลงไปเปลี่ยนมา
เพิ่งไปใส่มาจ้ะก็เตือนก็คือถ้าเขาออกมาอีกอะ
มาถ้ามาอย่างนี้อีกเขามาทำอะไรเราก็ไม่รู้
ก็อยากจะให้พ่อแม่เขาเอาไปรักษา อืมเขาเป็นอะไรอะครับ
ต้องต้องต้องไปรักษาหรือว่าจะแค่ เราก็ไม่ทราบค่ะ
แต่รู้ว่าเป็นเด็กเขาไม่ไม่ปกติ อ่าก็ถูกแจ้งข้อหา
ทำให้เสียทรัพย์นะครับสอนอดอนเมืองแจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องทางค่าเสียหายต่างก็ต้องดำเนินการกันต่อไป ค่ะ
ถ้าจิตไม่ปกติญาติพี่น้องก็ต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ ใช่ค่ะ